ที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องติดตามความคืบหน้านะครับ
ใช่ค่ะกับกรณีนี้ผัวโหดตบเมีย

ตอนนี้ประกาศแล้วว่าจะต้องจับให้ได้

แต่ก่อนอื่นไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
ไปขึ้นรถไป
ยิงวัว ยิง
ทุกทีเลย ยิงกูเพราะว่าเพราะว่าเลือกตรงนี้ไม่ยิงกูตาดียิงกู
มันทึกไปนะ

ยิงไว้ก็ไป ยิงกูปะ ไป ไปเบิก
หัวมาเจแล้วมา
ตายเลย
เอาดูเอาดู

ปีเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงห้องเช่าตรงนี้อยู่ในซอยโรงน้ำมันมะพร้าวเก่านะคะที่อำเภอ
ชายก็ไม่พอใจแหละภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฝ่ายชายก็มีการไล่ผู้หญิงกลับไปรวม
กุญแจรถด้วยเพราะว่าฝ่ายหญิงน่ะยึดกุญแจรถเอาไว้ ใช่ค่ะแต่พอหลังจากทะเลาะกัน กุญแจรถคันขาวเนี่ยนะฮะ
แล้วมีช็อตของการตบแล้วปืนลั่น

ฝ่ายหญิงนอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นนะ
แต่ฝ่ายชายมีการไปหยิบกุญแจ
แล้วหลังจากนั้นก็มาขับรถออกไปเลยค่ะ

ตอนนี้ตำรวจในพื้นที่ต้องไล่ล่าผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ

ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนของนายแม็กซ์นะ

บอกว่าตอนที่เกิดเหตุแม็กซ์ไม่ได้เจาะยิง
เป็นการเอาปืนตบกกหูซ้ายของฟ้าแล้วปืนมันลั่น
โอ้โหเหตุการณ์นี้
คุณผู้ชมเราก็ไปถามแม่ของคนตาย

แม่บอกแบบนี้ลูกเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหาร

มีปัญหากับลูกเขยฝั่งลูกเขยเจ้าชู้มาก

อยู่กินกับลูกเขยมาสิบสองปีมีลูกด้วยกันสองคน
แต่ ฝั่งลูกเขยเนี่ยเจ้าชู้มีเรื่องระแคะระคายมาตลอดเลย
ลูกสาวแม่ก็ยังไม่เลิกยังทนอยู่อะค่ะ
แล้วจู่ลูกเขยมาทำกับลูกสาวแม่แบบนี้
แม่ทำใจไม่ได้จริงค่ะ นะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านของผู้ตาย

ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ทางครอบครัวได้มีการจัดเตรียมสารที่
เพื่อจัดงานบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
โดยจะมีการรับศพนางสาวฟ้าในช่วงเวลาประมาณเที่ยงของวันนี้
จากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับน้องสาวของผู้ตาย
น้องสาวผู้ตายบอกว่าอยากจะเรียกร้องให้ตำรวจ
เร่งจับกลุ่มตัวนายอานนท์ให้ได้เร็วที่สุด
เพราะนายอานนท์เป็นบุคคลอันตราย
มีนิสัยใจร้อนวู้วาม
ที่ผ่านมาอยู่กินกับพี่สาวมาสิบกว่าปี

เป็นหญิงอายุ สิบเอ็ด ปี แล้วก็เป็นชายอายุ สอง ขวบเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งทั้งสองจะทะเลาะกันบ่อยครั้งมาก
และมีการชักปืนขู่ภรรยาหรือว่าขู่พี่สาวของเธอมาหลายครั้งแล้วนะฮะ
ซึ่งครั้งนี้ก็ไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ทางครอบครัวไม่เชื่อว่านายอานนท์จะทำปืนลั่น
แต่คิดว่าเป็นการตั้งใจยิง
เพราะว่าพอยิงเสร็จแล้วก็หนีทันทีนะครับ
หากปืนลั่นต้องช่วยนำส่งโรงพยาบาล
ไม่ใช่หนีแบบนี้นะฟังเสียงน้องสาวผู้ตายนะฮะ
มันก็ยังมาบ้านเมียอยู่ยังอยู่อยู่คนเราถ้าเหลือกันมันจะไม่ติดต่อเมียติดต่อลูกแล้วของคนนี้ไม่เคยเหลือกันคาดค่ะต่อไว้ไว้ไม่กี่ไปมีกี่กี่คนทุกท้ายมันก็กลับมาหาลูกหาเมียอยากให้ตำรวจค้นแคบตามค่ะอยากเล็งคดีเพราะคนแบบนี้อันตรายคนหลบข้างก็อยู่ไม่ได้แต่ว่า
นี่ฮะน้องสาวผู้ตายบอกว่าโอ้โหเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมันมีตลอดนะครับ
แล้วก็พี่สาวพยายามที่จะเลิกรากับนายแม็กซ์เหมือนกัน
แล้วก็ที่ผ่านมานายแม็กซ์ก็เคยมีหญิงอื่นตลอด
แต่ทั้งสองคนไม่เคยแยกกันขาดเลยคุณ
ทั้งนายแม็กซ์กับตัวพี่สาวของเธอเนี่ยแยกกันไม่ขาดสักทีนะครับ ค่ะ
เรื่องของคดีเห็นว่ามีการประกาศจับตายเหมือนกันนะ
แล้วก็ขีดเส้นตายสามวันต้องมามอบตัว
เพราะไม่งั้นจะต้องจับแล้วนะฮะ
คือเชื่อว่าตัวของในแม็กซ์ทุ่งจีนเนี่ยนะ
ยังคงอยู่ในพื้นที่นครศรีธรรมราช
อันนี้เนี่ยทางผู้กำกับที่สพเมืองนครศรีธรรมราชบอก
แล้วก็ประสานญาติแล้วด้วยว่าให้ติดต่อมามอบตัว
ถ้าสามวันไม่มามอบตัวอาจจะถูกจับตายได้
เพราะว่าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญนะคะ
แล้วอย่างหนึ่งสิ่งที่ต้องโดนแน่คือข้อหาฆ่าผู้อื่น
ตำรวจบอกค่ะว่าการทำงานนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเลย
เพราะว่าแม็กซ์ทุ่งจีนมีปืนติดตัว
แล้วไม่รู้ว่าแม็กซ์ทุ่งจีนยังแค้นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ไปวิสามันพี่ชายแท้
คือนายสันติสุธิการหรือว่าด้วนทุ่งจีน
เหตุการณ์ที่วิสามันพี่ชายเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาที่ผ่านมา
แล้วดังนั้นน้องชายมาก่อเหตุแบบนี้อีก
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้านะคะ
คุณผู้ชมฮะมันมีข้อมูลล่าสุดใช่ไหมครับ
ว่านายแม็กซ์ได้เข้ามอบตัว
เป็นการจับได้นะคุณนะเป็นการจับกลุ่มได้ที่จังหวัดกระบี่

เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบนะ
ถึงความคืบหน้าในคดีอุกอาจนี้นะครับ